ครับเมื่อวานมีคลิปหนึ่งถูกปล่อยออกมาแต่ว่าแป๊บเดียวนะฮะ
ถูกลบไปแต่ว่าแหมก็สร้างความฮือฮาได้พอสมควร
กับหัวข้อที่ว่าการเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค
แต่ว่าคนในคลิปเนี่ยแหมก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหวยไง

ความจริงก็คือความจริงเข้าใจไหมจ๊ะเด็กนี่เขาว่าอย่างนั้น
พูดอย่างนี้เอาไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ

สวัสดีครับครู
สวัสดีครับ มาไง กันนี่นู่พอดีผมได้ยินประกาศเสียงตามสายว่าเขาจะมีการเลือกตั้งอะมันสำคัญยังไงครับ

เราจะเลือกผู้นำท้องถิ่นมาพัฒนาบ้านเรา
ให้มีน้ำไล่ไฟสว่างทางสะดวก
ทุกคนมีงานทำทุกคนมีการศึกษาที่ดี
มีสุขภาพที่ดีเข้าใจไหมไอ้ทิศ

ทำให้แกได้ถูกเลือกไปเป็นพรีเซนเตอร์

เพราะว่าต้องการจะชูเอกลักษณ์เสียงเหนือ
แบบคนเมืองกาลเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
คลิปนี้มันยาวสักหนึ่งนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ

มีครูปรีชาคนดังจากลอตเตอรี่สามสิบล้าน
เป็นตัวละครเอกเลยเป็นคนให้ข้อมูลนะฮะ
แล้วก็กรกตกาญจนบุรีเขาบอกว่าเขาดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์
ในหัวข้อที่ว่าการเลือกตั้งไม่ใช่การเสี่ยงโชค

การคัดเลือกเอามาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคัดยังไง
ภูมิในการสำนักงานกรกตประจำจังหวัดกาญจนบุรี
ก็บอกว่ากรกตกาญจนบุรีได้เตรียมการทำสื่อประชาสัมพันธ์เลือกตั้งท้องถิ่น
โดยใช้ภาษาท้องถิ่นเป็นอัตลักษณ์สามรูปแบบ
แบบแรกก็คือการพูดแบบเสียงเนอร์เข้าใจเมนูอย่างเงี้ยนะฮะแบบที่สองภาษามอนท้องถิ่น
แบบที่สามคือภาษากะเหลี่ยงครับนะเพราะว่าที่การเขามีหลายชนเผ่าเนอะหลายชาติพันธุ์นะฮะ
ครูปีชาเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของการพูดเสียงเหน่อซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของครูปีชาอยู่แล้ว
แล้วก็ทราบมาว่าครูปรีชาไม่ได้เป็นผู้ฝักฝ่ายพักการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นด้วย แล้วครูปรีชาก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอยู่แล้ว
ก็เลยอาชวนมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้โดยใช้การโชว์อัตลักษณ์ท้องถิ่นในการพูดเสียงเนิ่นๆเนี่ยของครูปรีชาเนี่ย
โดดเด่นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ในการทำในคลิปการพูดเสียงเหน่อนะฮะแล้วก็ที่แต่งกายเป็นข้าราชการ
ก็เพราะว่าก็ครูปรีชาเขาเป็นครูจริงอยู่แล้วนี่ นะฮะส่วนเรื่องของคดีต่างๆที่เป็นอยู่นั้นเป็นเรื่องส่วนตัว
จะไม่ยุ่ง เอาแค่ เรื่องของ เอกลักษณ์ที่เขาเป็นอยู่ มาทำเป็นพรี เซนเตอร์ เฉย และอยู่ใน ชุมชน เรามี ส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนเข้าใจ แล้วครับ ค่ะ
ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านจะไม่พูดถึง
อีกทั้งครูปีชาเองก็ยินดีที่จะร่วมงานด้วยโดยที่ไม่ขอคิดค่าตัวด้วย ทำให้ฟรี
แล้วครูเขาว่ายังไงล่ะครูปีชาก็บอกว่าโอ๊ยภูมิใจมากภูมิใจมาก
ที่ที่เห็นว่าการทำงานเพื่อส่วนรวมเนี่ยแล้วก็เขาสามารถช่วยสังคมได้
ก็รับปากไปโดยพูดเสียงเนิบๆแบบคนท้องถิ่นมาให้ฟังด้วยเอาไปฟังครับ ก็จะมีจำลองเหตุ ก็เป็นเนื้อหาที่ดีในความยาวสองนาทีซึ่งต้องขอบคุณกกตจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้เห็นคุณค่าของครูปรีชาก็ขอบคุณทุกทุกกระแสทั้ง